เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์นะคะ จะเป็นการลงพื้นที่หาเสียงกันแบบจัดเต็มชุดใหญ่ของทุกพรรคการเมืองเลย
พักไหนไปที่ไหนบ้างใครอยู่ในกรุงเทพใครอยู่ต่างจังหวัดบ้าง
วันนี้ไล่เรียงกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่พรรคเพื่อไทยก่อนเลยค่ะ
นายเศรษฐาทวีสินพร้อมกับนายชัยเกษมนิติสิริ
วันนี้จับมือกันลงพื้นที่หาเสียงที่จังหวัดน่านค่ะ
ก็ออกมาพูดถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่มีการออกมาพูดถึงเรื่องกระเป๋าสตางค์ดิจิทัลจำได้ไหม
เรื่องหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยว่าเสี่ยงจะทำประเทศล่มสลายเนี่ย
คือเขาบอกว่าเอาจริงนะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนก็บอบช้ำมาเยอะแล้ว
ครั้งนี้สิ่งที่เพื่อไทยอยากทำคืออยากกระตุ้นครั้งใหญ่
หอดน้ำข้าวต้มครั้งละหนึ่งพันสองพันมันกระตุ้นไม่ได้หรอก
เงินหนึ่งหมื่นบาทไม่ใช่ว่าไม่มีที่มาที่ไป
พักออกนโยบายนี้มาก็มั่นใจว่าจะเอาเงินกลับเข้าคลังได้
จากภาษีแวดหรือภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีบุคคล
ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องกังวลหรอก
เพราะเราคิดใหญ่และทำเป็น
ด้านนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกอีกคนนึงก็บอกนะคะว่า
นโยบายนี้ไม่มีปัญหา แต่ที่มี ปัญหา เนี่ย ใคร คิดก่อน ทั้งสิ้น
มันเป็นเพราะพลเอกประยุทธ์สร้างหนี้เอาไว้เยอะ
ก็เลยต้องคิดนโยบายนี้ออกมาทำให้ไทยมันฟื้นยังไงล่ะ
ผมว่าท่านเขาไม่เข้าใจว่าว่าสิ่งที่เราทำคืออะไรนะครับ
ผมแนะนำให้ท่าน ไปไปอ่านแล้วทำความเข้าใจให้ดีแล้วกัน ใช่ อืมอืมอืม

ถูกต้อง ขณะที่กกตเองก็ขอ นะครับ
ทางพรรคเพื่อไทยมาชี้แจงนโยบายรวมถึงแหล่งที่มาของเงินด้วยค่ะ
เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับคณะกรรมการบริหารทางของของพรรคเรา
คณะกรรมการเศรษฐกิจทางกฎหมายเรากำลังเตรียมเอกสารอยู่
ยินดีครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดี
ว่าทางเรียกมาชี้แจงก็จะได้เป็นการเปิดเผยเลยนะครับเป็นกิจลักษณะทุกคนจะได้รับทราบกันเท่าเทียมกัน นะครับ ผม ผมว่าท่านห่วงเพราะท่านคิดถึงว่าที่ท่านสร้างหนี้ไว้มากมาย
มากกว่าครับนะฮะก็เลยเป็นห่วงว่าจะไม่สามารถจะกู้ได้แต่เพื่อไทยคิดว่าไม่มีปัญหานะคือถ้าท่านไม่สร้างหนี้ไว้มากมายอย่างนี้เราก็คงไม่ต้องคิดนโยบายอะไรที่ที่จะ ทำให้ประเทศดีขึ้นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ
ภาคเหนือครับพร้อมด้วยผู้สมัครจังหวัดสุโขทัยครับ
ยืนยันว่านโยบายพักไม่เน้นเรื่องแจกฟรี
เน้นการหาเงินให้กับประเทศจากการส่งออกและการท่องเที่ยว
และถ้าเป็นนายกจะสร้างเงินให้ประเทศได้อย่างน้อย

เพื่อนำเงินนี้มาสร้างคนสร้างอนาคตให้กับประเทศครับ
เมื่อวานผมปราศัยที่กรุงเทพ
บอกว่ามีคนหลายคน แม้แต่ซินแสหมอดูโทรศัพท์มา
เพราะ ยี่สิบหก สองกับหกบวกกันเป็นเขาเรียกเครื่องหมายอย่างนี้
หรือเปิดพจนานุ
มปั๊บแปลว่าอเนกอนันต์
ไม่มีวันสิ้นสุด
เหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์
ที่อยู่ต่อไปยั่งยืนยาวนานไม่มีวันสิ้นสุด
ว่าเราจะนำ

วันนี้พาคณะลงพื้นที่ที่นครพนมค่ะ
เปิดเวทีประสัยแล้วก็เปิดตัวผู้สมัครสอสอนครพนมทั้งสี่เขต
มีประชาชนเข้าฟังเป็นหมื่นเลยนะคะ
ซึ่งคุณหญิงสุดารัฐเองก็บอกว่านครพนมเนี่ยมีจุดเด่นทางพระพุทธศาสนา
ปีที่แล้วสร้างรายได้กว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทต่อปี
ปีนี้ตั้งเป้าเลยค่ะว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลนะ

ปีหน้าจะสร้างรายได้เพิ่มเป็น สามพัน ล้านบาทต่อปีไปเลย

อีกหนึ่งพักครับ พรรคชาติไทยพัฒนาครับ
ลงพื้นที่ที่โรงเรียนกุฎชุมวิทยาจังหวัดยโสธรครับ
พรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมเปิดเวทีปราศัย
มีคนฟังกว่า เจ็ดพัน คน

ตัวเองเนี่ยเคยมาที่นี่กับพ่อบรรหารศิลปอาชา
วันนี้พ่อบรรหารจากพวกเราไปเกือบเจ็ดปี
แต่คำว่าสัจจะและกระตันยูยังอยู่ในสายเลือด
นั่นคือคำมั่นว่าเราต้องตอบแทนชาวอำเภอกุดชุมอย่างแน่นอน
บายสำคัญที่เราต้องทำให้ทุกครัวเรือนคือมีน้ำกินน้ำใช้ให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นครับ ส่วนการหาเสียงบางที่ก็ยากลำบากเหมือนกัน
สำหรับสสเขตสิบเอ็ดของพรรคก้าวไกล
ทนายแจมนางสาวศาสินันธรรมนิธินันนะคะ

อยู่ที่แยกกรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศคปอค่ะ

เธอก็ชูเลขสามคือชูสามนิ้ว

ขอความกรุณาขอความร่วมมือนะครับไม่ให้ชูสามนิ้วนะครับเพราะเป็นเขตทหารและเขตพระราชฐานครับเป็นพื้นที่สาธารณะการใช้พื้นที่นี้คุณต้องมีการขออนุญาตก่อนหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นพื้นที่เขตพระราชฐานด้วย

บอกขออภัยจริงที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะ

ก็ถ้าไม่ชูสามนิ้วจะให้ชูยังไงดีคะ

และอีกอย่างตรงนี้การมาใช้พื้นที่นี้หาเสียง
ก็น่าจะเป็นสิทธิ์ที่พึงกระทำได้หรือเปล่า

ในขณะที่ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับ

แก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพอย่างถาวร

ทางด้านของรวมไทยสร้างชาติครับ
เลขาธิการพรรคคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์
พร้อมกับผู้สมัครลงพื้นที่เขตสาธร
แนะนำตัวขอคะแนนเสียงกับประชาชน
ย่านสวนสุขภาพสมาคมแต้จิ๋ว

อาเฮีย อาม้า อาอึ้มอะไรต่างๆเนี่ย
เขากำลังยืดเส้นยืดสายก็ไปร่วมแจมด้วยครับ อืม

พักรวมไทยสร้างชาติ

จัดโครงการปฏิรูปการเมืองสุจริต

กิจกรรมการเลือกตั้งเชิงสมารณชัน
เดียวคือประชาธิปัตย์นอกนั้นก็เป็นพรรคเล็กหมดเลย ซึ่งนายแสวงให้สัมภาษณ์
ถึงการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในเขตและนอกเข

พรุ่งนี้เก้าเมษายนวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ที่จะสามารถลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้
ใครไม่สามารถไปเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมได้
ขอให้ไปลงทะเบียนก่อนที่จะหมดเขตนะคะ
ส่วนการจัดงานมหรสบหรืองานรื่นเริงต่างของพักเนี่ย
ก็จะดูอยู่ขึ้นกับพฤติการเป็นหลักค่ะ
ถ้ามีการใช้เพลงพักการเมืองในการหาเสียง
อันนี้ ทำได้ แต่ไม่ควรร้องสดนะคะ ครับ
เพราะอาจเข้าข่ายมีความผิดเดี๋ยวไปกลายเป็นเหมือนแบบจัดคอนเสิร์ตน่ะ
มหกรรม มหรสพรื่นเริงอะไรแบบนี้ใช่ไหม เปิดได้